พระอาสาเพื่อประชาชนซื้อที่ดินกว่าสี่ไร่เศษมอบให้กับโรงพยาบาล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโครงการรวมใจพักรักพระพันปี
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
โดยคณะวัดป่าโพทองจังหวัดลพบุรีนำโดยพระครูโสพลภาวนานุสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดป่าโพทอง
หน่วยงานของรัฐพ่อค้าประชาชนสวมใส่เสื้อสีฟ้า
ร่วมกันประกอบพิธีสงฆ์ในการทำพิธีส่งมอบโฉนดที่ดินให้กับโรงพยาบาลโคกเจริญ
จำนวน สี่ ไร่ สองงาน แปดสิบสอง ตารางวา พร้อมมอบเตียงผู้ป่วย ยี่สิบ เตียง
และที่นอนป้องกันแผลกดทับจำนวนห้าหลังสำหรับผู้ป่วยหนักที่ต้องนอนโรงพยาบาล
มอบที่นอนลมพร้อมกล่องปันสุขสำหรับผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดบ้านผู้ยากไร้
จำนวน ยี่สิบห้า หลัง มอบข้าวสารกระสอบละ ห้าสิบ กิโลกรัม ให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอโคกเจริญ สิบสอง แห่ง
เพื่อเป็นโครงการอาหารกลางวันแก่นักเรียนอีกทั้งยังได้มอบข้าวสารถุงละห้ากิโลกรัมให้แก่ประชาชน
ในอำเภอโคกเจริญอีก หนึ่งพันเก้า ถุงอีกด้วย